หวาดเสียวเหรอเพราะฉะนั้นต้องไปดูเรื่องนี้เลยคุณผู้ชมครับ
กับการทำหน้าที่ของเหล่าบรรดากู้ภัย

เมื่อได้รับสายว่าเจอตัวอะไรไม่รู้เข้าไปในบ้าน
ก็ต้องไปช่วยกันจับมันออกมาล่ะครับ
แม่โถเอ้ยกู้ภัยต้องทำได้ทุกอย่างจริงนะจ๊ะ
ไปกันที่บ้านเลขที่เก้าสิบสองทับสองหมู่เจ็ดตำบลคลองไผ่อำเภอศรีคิ้ว
จังหวัดนครราชศรีมา

พี่เขาก็กำลังด้อมมองหาครับ
หางู เจองูครับ

เขาบอกว่ามันเป็นงูจงอางนะ
ความยาวเนี่ยที่พี่เขาเล่าให้ฟังมาก็อยู่ที่สักประมาณสี่เมตร

๔เมตรเลยหรือวะอาสาดูจากภาพคุณคุณผู้ชม
คุณก็ต้องดูจากภาพด้วยนะว่ามันสักกี่เมตรได้ก็วัดกันดูแล้วกันคุณผู้ชม

จับได้นี่จับได้แล้วทำไง

จะได้ชิว อันนี้ซ้อนสามป่ะเนี่ย

จับได้แล้วก็ต้องพาไปปล่อยสู่ป่าแบบนี้
การปลอบประโลมกันก่อนเสียขวัญไง
เพราะอะไรล่ะเดี๋ยวงูมันตกใจ

ไม่ใช่แค่งูตกใจค่ะคนก็ตกใจ

เอานะกลับคืนสู่ธรรมชาตินะ
เอาอย่างนี้เลยเหรอ เออเอา โอ้
แม่ปลอบงูไปแล้วอย่าลืมปลอบใจตัวเองด้วยนะคะคุณพี่
ต่อไปนะคะเป็นการปลอบใจของตัวเองอีกหนึ่งเรื่อง
เพราะว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยเขาก็จะต้องทำได้ทุกอย่าง
ไม่ใช่แค่การจับงูนะคุณนะเพราะว่าคราวนี้เนี่ยไม่ได้เป็นงู
แต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันคือเจ้าตัวเงินตัวทอง
ที่บุกมาซุกตัวอยู่ที่บ้านบนหลังคาบ้าน
แล้วพี่กู้ภัยเขาก็ทำทุกวิถีทางเลย
แถวชนบุรีใช่ไหมเนี่ยวิ่งกันให้วุ่นแบบล้อมไว้ล้อมไว้ล้อมไว้อย่าให้หนี
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วโอ้โห ขนลุกขนพองไปหมดเลย
เนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาทำทุกวิถีทางเลยนะ
เพื่อที่จะจับเจ้าตะกรวดตัวนี้
ใช้อุปกรณ์จับสัตว์เลื้อยคลานมา
แต่ก็ไม่เป็นผลวิ่งไล่กระโดดลงจากหลังคา

กว่าจะจับได้อ้าวก็เลยไปวัดกับบ้านเลขที่

ไงว่าไอ้เจ้าตัวเงินตัวทองตัวนี้มันวิ่งเข้าไปในบ้านเลขที่นี้นะคุณผู้ชมนะ
สองสามสี่ทับเก้าเจ็ด แล้วทำไมต้องมาวิ่งวันที่สามสิบ
ไม่เข้าใจ อยู่แถวตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
ใช่ค่ะหลังจากที่จับตะกรวดได้ไม่ถึงชั่วโมง
เอาโทรศัพท์มาอีกแล้วชนบุรีมาจับงูให้หน่อย
งูที่บ้านเนี่ยเก้าสิบเก้าทับหนึ่งห้าห้านะอยู่ใกล้กันเลย
งูเห่าเข้าบ้านซุกตัวอยู่ที่ไม้กวาดทางมะพร้าวค่ะคุณ
ทำเนียนมากเลยอะปลอมตัวเนี่ยแฝงตัวมาเนียน
คุณอันนี้อันตรายนะบางทีมองไม่เห็นแล้วไปหยิบ
เอาไม้กวาดมาจะไปกวาดพื้นโดนงูฉกนะ คุณดูสินี่ค่ะ ทำไงล่ะ
เลื้อยไหลหลบหลีกหนีมุดไปกันสุดความสามารถจริงสำหรับเจ้างูตัวนี้
แต่เจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาก็มีวิธีการจับนะคะเพราะว่าเขาเรียนรู้วิธีการจับงูมาโดยละม่อม
ไม่ใช่โดยละม่อมนะโดยไม้นี่แหละ ใช่แล้วค่ะทางเจ้าหน้าที่ก็เกลี้ยกล่อมงู
คุยกันอยู่พักนึงอะคุณเออมอบตัวเถอะนะเดี๋ยวก็ไปต่อสู้กันในชั้นศาล
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยที่ให้ดูสุนัขด้วยนะเพราะอะไรรู้ไหม ใช่คือจับได้แล้วพบว่า
สุนัขเนี่ยมีรอยโดนกัด เออแล้วงูก็โดนสุนัขกัดด้วยเอ๊ะงงเหมือนกันนะฮะ ครับ
คาดว่าน่าจะโดนสุนัขพวกนี้กัดงูมาก็เลยไปแอบซุกตัวอยู่ที่แถวไม้กวาดนะคะ
แล้วสุนัขที่บ้านเนี่ยก็ตาบวมคล้ายกับว่าน่าจะโดนพิษของงูไป
แต่คนรักสุนัขไม่ต้องเป็นห่วงนะคะเพราะว่าพี่เจ้าของบ้านเนี่ยเขาพาน้องหมาเนี่ย
ไปหาคุณหมอเรียบร้อยแล้ว ส่วนพี่งูเห่าเมื่อสักครู่นี้ก็เตรียมปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะคะครับ
ถือว่าเป็นทีมกู้ภัยยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์หนึ่งชั่วโมงจับได้สองบ้านค่ะ
งานนี้ไม่รู้ว่าจะส่องโชคส่องชั้นกันหรือเปล่านะจ๊ะ
ก็ว่ากันไปนะครับคือชาวบ้านเนี่ยเขาก็เชื่อโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามีตัวเงินตัวทองวิ่งเข้าบ้านเนี่ย
แปลว่าเขาจะบอกว่ามาให้โชคให้ลาบหรือเปล่า
ใช่ก็จะนำเงินนำทองมาให้หรือเปล่าอะไรแบบนี้
ส่วนงูเงี้ยวเขี้ยวขอเนี่ยอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องของโชคลาภไหม
มันน่าจะเป็นเรื่องของความบังเอิญแต่มันก็มีความอันตรายอยู่
ถ้าหากเจองูไม่ว่าจะเป็นงูที่มีพิษหรือไม่มีพิษ
ตัวเล็กตัวใหญ่ก็ต้องโทรแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคะ
เพราะว่าพี่กู้ภัยเขาเป็นมือปราบงู มือปราบสัตว์เลื้อยคลานหรืออะไรก็แล้วแต่
แต่ว่าคุณพี่สุดยอดมาก ถ้าไม่มีคุณพี่นะเราจะอยู่กันยังไงโลกนี้
คุณพี่เป็นเหมือนฮีโร่มาปราบเหล่าร้าย
คุณผู้ชมครับก็ฝากเตือนกันไว้มันไม่ได้มากันเฉพาะช่วงหน้าฝนอย่างเดียวนะ

เลื้อยคลานคือหน้าร้อนเนี่ยเขาก็ออกมาเหมือนกันเพราะว่ามันจะมาหาน้ำ
หา อะไรแบบนี้ คลา ยร้อนไง หาแหล่งน้ำ อื